ส่วนช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจ
รวมไปถึงความคืบหน้าของสัญญาในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
เป็นรูปที่ตัวเขานั้นกอดกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมกับข้อความว่า
ขอบคุณครับท่านนายก ซึ่งก็มีแฟนบอลหลายคนนะครับแสดงความยินดีเพราะเชื่อว่าได้ต่อสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสมยศเปิดเผยว่าได้ยื่นร่างสัญญาให้กับซิโก้พิจารณาแล้ว
หากตกลงกันได้นะครับการเจรจานั้นก็จะบรรลุผลส่วนวันและเวลาในการเซ็นสัญญาที่แน่นอน
รวมถึงระยะเวลาในการทำทีมนั้นยังตอบไม่ได้เพราะว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทั้งสองฝ่ายครับ
ทั้งนี้สัญญาฉบับใหม่นะครับจะเพิ่มเงื่อนไขบางประการเช่นซิโก้นั้นจะต้องเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนทั่วประเทศ
ในช่วงเวลาที่ว่างจากการคุมทีมชาติและสัญญาฉบับใหม่นั้นจะครอบคลุมทั้งห้านัดที่เหลืออยู่ในฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียครับ
ขณะที่นายพาทิศสุภพงศ์โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยว่า
หลังจากที่พวกเขานั้นยังขอวีซ่าไม่ผ่านนะครับเนื่องจากสถานทูตจีนนั้นปิดในช่วงตรุษจีนและจะเปิดทำการอีกครั้งในวันศุกร์นี้
เหลือเวลาในการทำวีซ่าเพียงแค่๑๒วันเท่านั้น
ซึ่งหากสุโขทัยยอมแพ้บายนะครับจะถูกสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียปรับ เจ็ดแสน บาท
รวมถึงเสียค่าชดเชยให้กับทีมเจ้าบ้านจากค่าใช้จ่ายตามจริงและถูกลงโทษห้ามแข่งฟุตบอลถ้วยของเอเชียนานถึงสองปีครับ
ส่วนผลต่อโคต้าสโมสรไทยนั้นจะทำให้คะแนนสะสมสโมสรหรือว่า
ขณะที่กฤษฎาวงแก้ว จิรวัตรสอนวิเชียน ปานัทกิติพานุวงศ์และมูฮัมหมัดอุสมันมูซา
สี่ ดาวดังฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็ส่งเสื้อแข่งชุดแชมป์อาเซียน
มาให้กับแฟนโต๊ะเล็กได้ประมูลกันเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวของดำรงภูสมนึก
นักฟุตซอลสโมสรราชนาวีที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
จากอาการหัวใจวายเฉียบพลันระหว่างแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนที่จังหวัดระยองครับ
ซึ่งก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดหนองบ่อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ และกำหนดฌาปนกิจในวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับ
ส่วนทีมซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับทีมดังจากศึกเจลีกของญี่ปุ่นในชุดสีม่วงครับ
ซึ่งซานเฟรเช่นะครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง
ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ครับที่สนามสุพัชลาไสยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ให้ชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ